แต่ว่าถ้าใครนี่นะคะอยากจะไปเที่ยวงานลักษณะเหมือนงานประเพณีงานบุญ
เราก็มีมาแนะนำกันด้วยนะคะเพราะว่ากลางเดือนหน้าเนี่ย
ก็จะเข้าสู่ช่วงของเทศกาลวันเข้าพรรษาแล้วนะคะตอนนี้หลายๆวัดก็มีการเตรียมแกะสลักต้นเทียนพรรษา
เพื่อที่จะทำไปแห่ขบวนแล้วต้องพูดถึงจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ตอนนี้นะคะเขาเตรียมต้นเทียนพรรษาเอาไว้มากมายหลากหลายรูปแบบ
และต้องบอกว่าสวยงามอลังการมากเลยทีเดียวนี่นะคะคุณ
ทั้งหมดที่เห็นเนี่ยค่ะเป็นฝีมือของพระภิกษุสามเณร
แล้วก็ชาวบ้านในชุมชนวัดโพอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ตอนนี้เนี่ยร่วมแรงร่วมใจสละเวลาอันมีค่าของทุกคน
แกะสลักและหล่อเทียนขึ้นมาเนี่ยมันจะมีการทำสองรูปแบบคือ
แบบแปะพิมพ์กับแบบแกะสลักใช่ไหมคะแปะพิมพ์ก็คือไปหลอมเทียนให้มันเป็นของเหลวมาเทใส่พิมพ์
แล้วก็พอมันแห้งก็แกะออกมาแล้วก็ประดับที่ต้นเทียนกับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการแกะสลักเลย
ที่กำลังเห็นอยู่อันนี้คือการแบบแกะแบบแกะสลัก
ใช่แล้วค่ะซึ่งการผสมผสานศิลปะทั้งสองแบบนี้นะคะก็จะทำขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการตกแต่งรถขบวนเทียนพรรษา
แล้วก็จะเตรียมแห่โชว์ในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาสุดยิ่งใหญ่ในเดือนกรกฎาคมนี้
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าที่นี่เขามีที่มาเขามีสตอรี่ปีที่แล้วเนี่ยสร้างความฮือฮาไปแล้วทั่วโลกนะคุณ
ต้องบอกว่าทั่วโลกเพราะอะไรเพราะว่าภิกษุสามเณรชาวบ้านเนี่ยเขาแกะสลักพรรษาเทียนพรรษาเนี่ยเป็นรูปเด็กๆทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ความยาวกว่าสิบแปดเมตรเลยนะ ปีนี้เนี่ยจะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ
และความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ความคืบหน้าตอนนี้ก็ครึ่งหนึ่งละ
ครึ่งทางละเดี๋ยวอีกช่วงเวลาที่เหลือประมาณเดือนหนึ่งก็ทำต่อเสร็จสิ้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
เรียกได้ว่าแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็โอ้โหตื่นตาตื่นใจแล้วจริงเพราะฉะนั้นท่านใดที่รู้สึกว่า
ฉันอยากจะไปเห็นกับตาอยากจะไปร่วมบุญอยากจะไปชมความอลังการของงานแห่เทียนพรรษานะคะ
เขาจะจัดขึ้นวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กรกฎาคมนี้ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์เท้าสุรนารีค่ะ
เรียกได้ว่าก็จะได้ไปทำบุญด้วยไปชมฝีไม้ลายมือของช่างเทียนพรรษาที่ถือว่าเป็นศิลปะอีกแบบหนึ่งที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์เอาไว้เห็นไหม
แต่หนวดละเอียดยิบ ดวงตานี่นะเส้นขนเส้นผมหูคุณงานละเอียดจริง
ต้องไปดูใกล้ด้วยตัวคนเองนะคะ นี่สวยงามจริงๆเรื่องราวพุทธประวัติได้เรียนรู้กันไปด้วย ครับ
ต้องแล้วก็เป็นงานฝีมือมากเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งประเพณีนะทางภาคอีสานนะที่สืบทอดกันมายาวนานมาก
อย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวงานนี้จะจัดขึ้นในเดือนหน้าแล้วแล้วเราสามคนเคยไปมาแล้วด้วยที่จังหวัดอุบลราชธ
บลราชธานีเราไปครั้งนั้นนี่โอ้โห อาหาเฮ้ยขบวนเขาใหญ่ ขบวนใหญ่มากแล้วเป็นงานใหญ่ประจำปีมากๆเลยนะคะ